มาดูปฏิบัติการของชุดปฏิบัติการพิเศษพญาเสือ
ซึ่งยังคงติดตามขยายผลหาช้างป่าค่ะ
ที่ถูกขบวนการลักลอบค้านั้นนำออกมาจากป่าแก่งกระจานอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดวันนี้นะคะเข้าไปตรวจสอบบริเวณหมู่บ้านช้างดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี
หลังได้รับรายงานว่ามีการนำช้างป่าเนี่ยมาเป็นจุดพักอยู่บริเวณนี้
ก่อนที่จะนำไปสวมตัวรูปภัณฑ์ในสวนสัตว์ทางภาคใต้
ขณะเดียวกันก็ยังสามารถอายัดเสือโครงนะคะ ยี่สิบสอง ตัว
ไม่มีทั้งไมโครชิปแล้วก็เอกสารการครอบครองค่ะ
ติดตามปฏิบัติการครั้งนี้ได้จากรายงานของคุณสรอัตรวิรังศรีอรุณค่ะ
หมู่บ้านช้างดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี
เป็นจุดที่ชุดปฏิบัติการพิเศษพญาเสือ
พร้อมด้วยทหาร ตำรวจ และฝ่ายปกครองกว่า สี่สิบ นายเข้าตรวจสอบ
หลังจากสายลับที่เฝ้าติดตามแจ้งว่า
กลุ่มกระบวนการลักลอบค้าช้างป่าแก่งกระจาน
ได้นำช้างมาพักไว้ในพื้นที่แห่งนี้
ก่อนจะส่งขายไปยังสวนสัตว์ต่างๆในพื้นที่ภาคใต้
เพื่อนำไปสวมตั๋วรูปพรรณ

ปางช้างแห่งนี้เป็นของนายประกอบชำนาญกิจ
เจ้าของกิจการสวนสัตว์หัวหินซูจังหวัดประจวบคีรีขันธ์

เจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจยึดช้างป่าสองตัว
เสือโคร่งสองตัว และสัตว์ป่าคุ้มครองอีกหลายรายการ
พร้อมแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมาย

เจ้าหน้าที่สงสัยว่ากลุ่มขบวนการ
ลักลอบค้าช้างป่าจากแก่งกระจาน

ว่าข้อมูลตรงกับที่ระบุไว้ในตั๋วรูปพรรณหรือไม่ครับ
จากการตรวจสอบช้างจำนวน ยี่สิบเอ็ด เชือก
เจ้าหน้าที่พบข้อมูลที่ระบุไว้บนตั๋วรูปพรรณ

โดยเฉพาะช้างพายบัวบานที่มีงายาว หนึ่ง เมตร
แต่ตามข้อมูลที่ระบุไว้บนตั๋วรูปพรรณ

มีการนำช้างที่ไม่ตรงกับตัวรูปภัณฑ์

เช่นเดียวกับตัวรูปพรรณของช้างพังทรัพย์มงคล
ที่มีการแก้ไขในตัวรูปภัณฑ์ สามถึงสี่ จุด

คือพ่อแม่เนี่ยก็อ้างว่าพ่อแม่เขามีอยู่แล้ว

วันนี้เราก็จะไปตรวจสอบพ่อแม่เขา

แล้วก็ตามกฎหมายเองวันนี้เองเราจะเดินอายัดไว้

จากนั้นได้เข้าตรวจสอบเสือโคร่งภายในสวนเสือดำเนินสะดวก
หลังจากได้รับการร้องเรียนจากพลเมืองดี
ว่ามีการครอบครองเสือโคร่งโดยไม่ได้รับอนุญาต
เจ้าหน้าที่จึงได้เรียกผู้ประกอบการมาให้ข้อมูล
และนำเอกสารมาแสดงความถูกต้อง
และในจำนวนนี้ ห้า ตัว มีอายุไม่ตรงกับเอกสารการครอบครองในปี สองพันห้าร้อย
เนื่องจากในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจสอบ
ขณะนั้นลูกเสือมีเพียงอายุหนึ่งปีเศษ
ซึ่งจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เสือจะต้องมีอายุอย่างน้อย หก ปี
เชื่อว่าอาจมีการนำเสือโคร่งจากที่อื่นมาสวมสิทธิ์
ต้องปฏิบัติตามระเบียบที่มันมีกำกับไว้

เพราะตนเองเนี่ยประกอบอาชีพหลักคือทำสวนเสือเพื่อการท่องเที่ยว
แต่วันนี้จะบอกว่ามันไม่รู้ไม่ใช่หรือว่าตนเองไม่ทราบ
ผมว่าเป็นข้ออ้างเพื่อที่จะหาข้อหลบเลี่ยง
เพราะฉะนั้นวันนี้ ของสวนเสือของนายสมบุญเนี่ย
จะต้องชี้แจงทางเอกสารให้เราได้ชัดเจน
มากกว่าที่จะเอาเอกสารมาเทียบเคียงแล้ว

เจ้าหน้าที่จึงได้อายัดเสือโครงทั้งหมดไว้ตรวจสอบ

จะต้องถูกแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมาย
รวมถึงจะต้องถูกเพิกถอนใบอนุญาตการจัดตั้งสวนสัตว์
เพื่อนำไปหาความเชื่อมโยงของสายพันธุ์ต่อไป

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน